คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
ต้องบอกว่าเธอโชคร้ายจริงแต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้นะครับ
โคราชจะมาทำงานที่ปราจีนบุรีนี่ฮะมีคนไปช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้จะได้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
น้องเขาเจอจักรยานยนต์รับจ้างที่ปลาจีนที่ว่านัดหมายทางเฟซบุ๊ก
อยกะว่ามาถึงที่เนี่ยจะไปที่ทำงานเนี่ยจะได้ไปถูก
ปรากฏว่ามันพาไปที่เปลี่ยวแล้วจะข่มขืนค่ะนะฮะ
ฉวยโอกาสนะฮะกัดนิ้วคนร้ายแล้วหนีมาได้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วน้องเขาก็มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับมีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับ
ที่ได้โพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้นะครับบอกว่ากู้ภัยศรีมหาโพธิที่ปราจินบุรีเนี่ย
รับแจ้งเหตุนะครับขอความช่วยเหลือปลายสายระบุว่าถูกลวงมาข่มขืน
นี่นะฮะ แล้วก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านสายหนองปอเนินผาสุก
ในพื้นที่ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ผู้หญิงคนนี้นะครับตอนนั้นไปอยู่ที่ร้านค้าหน้าวัดเนินผาสุกนะฮะ
มีคุณตาคุณยายเจ้าของร้านเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับวิ่งหนีคนร้ายมาตกใจนะครับ
ตอนนั้นอาการตกใจนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาพาไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพัก
นี่ฮะคือน้องเนี่ยบอกว่ามาถึงที่ปราจินบุรีเนี่ย
ความจริงก็อยากจะไปทำงานแล้วก็ติดต่อจักรยานยนต์รับจ้างเอาไว้นะครับ
คือไอ้คนร้ายเนี่ยตอนที่รู้ว่าน้องเนี่ยมีคนมาช่วยแล้วพยายามโทรหาตลอดนะฮะ
แต่พอรู้ว่าน้องไปถึงโรงพักไปแจ้งความแล้วเนี่ยมันวางสายหนีไปเลย
รายละเอียดเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ อันนี้คือคนที่เขามาช่วยนะฮะ
รายละเอียดเนี่ย คืออย่างนี้ฮะผู้เสียหายเนี่ย
เดินทางมาจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับเพื่อที่จะมาหางานทำที่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ปราจีนบุรี
นี่เส้นทางเป็นอย่างนี้ช่วงกลางวันนะฮะเส้นทางแบบนี้นะครับ
ก่อนที่น้องเขาจะมาเนี่ยเขาอยู่โคราช นะ ค่ะ
เขาก็ติดต่อวินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่เอาไว้หลังจากที่เห็นทางเฟซบุ๊กนะครับ
ติดต่อเอาไว้คนหนึ่งนะครับ เพราะว่าใน เฟซบุ๊ก เนี่ยขึ้นบอกว่าเป็นวินจอยอรับจ้างอยู่ในนิค
ปราจีนบุรี ก็คุยล่วงหน้าไว้สองวันว่าเดี๋ยวถ้าหนูมาถึงเนี่ยพี่มารับหนูนะหนูจะได้เข้าไปที่ทำงานถูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับจังหวะที่น้องมาถึงเนี่ยมาถึงช่วงห้าทุ่มคืนวันที่สี่ตุลาคม นะครับ ค่ะ
จักรยานยนต์รับจ้างคันนี้ก็มารับตามนัดหมายก็ขึ้นรถไปก็กะว่าเดี๋ยวเขาคงพาไปถึงที่พักนะครับ
อันนี้เป็นภาพพื้นที่นะฮะที่เราไปตรวจสอบนะครับในช่วงกลางวันนะฮะ
แต่ พอน้องขึ้นรถไปแล้วจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้นะฮะขี่วนไปวนมาไปหลายทางเหลือเกิน
พามาซอยที่เป็นป่ามืดไกลชุมชน แล้วมาถึงจุดเกิดเหตุแถวเนี้ย
รถจักรยานยนต์มันติดลม ค่ะ
แต่คนร้ายมันวิ่งตามผลักน้องล้มลงแล้วก็ฉุดน้องไปหวังจะข่มขืน
น้องบอกว่าตอนนั้นก็ตั้งสตินะตั้งสติแล้วก็บอกคนร้ายว่าไม่เป็นไรพี่จะทำอะไรหนูก็ได้
แต่อย่าทำร้ายร่างกายหนูก็แล้วกันนะ พอคนร้ายเผลอน้องก็เลยฉวยโอกาส
กัดนิ้วคนร้ายฮะกัดแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าข้างทางครับไปซ่อนตัว
แน่ใจว่าคนร้ายเนี่ยมันหาไม่เจอแล้วเดินโซซัดโซเซมาในสภาพแบบนี้
แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากร้านค้าของตากับยายที่อยู่หน้าวัด
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสองร้อยเมตรแล้วเขาก็แจ้งกู้ภัยกัน
กู้ภัยก็พาเนี่ยฮะพามาแจ้งความ ค่ะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยฮะตรงนี้ฮะวินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้นะครับ
เราไปถามพี่วินคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาก็เห็นเหตุการณ์อยู่นะ
คืนวันนั้นวันเกิดเหตุเนี่ย ก็ คืนวันที่สี่ตุลาคม
ประมาณสี่ทุ่มกว่าเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งลงรถโดยสารสายโคราชมา
แล้วมานั่งอยู่แถวคิวรถจักรยานยนต์รับจ้าง
วันนั้นยังไปถามอยู่เลยว่าเออน้องจะนั่งวินไหมจะไปไหนอะไรยังไงไหม
แต่น้องเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมีญาติมารับ
หลังจากนั้นก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างอ้วน
ขี่จักรยานยนต์มารับน้องออกไปเขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เอกใจอะไร
ก็คิดว่าเอาญาติมารับนะฮะจนกระทั่งมีเรื่องเกิดขึ้นนะครับ
ตำรวจสพศรีมหาโพธินะครับตอนนี้สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วนะฮะ
เพื่อไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกนะครับ
จะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะว่าอย่างนี้มันก็เป็นภัยสังคม
ใช่จริงค่ะ โอ้โหนะแต่ก็เป็นอุทาหรณ์ได้นะฮะต้องระวังตัวจริงนะครับ
แล้วก็ยังดีที่เธอก็มีสติแล้วก็หนีรอดมาได้นะคะ